ท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นวันที่ทนายตั้มทนายสิทธาเนี่ยนัดหมายกับลุงพลนะ
ว่าจะไปที่มุกดาหารที่บ้านกอก ใช่ค่ะแต่ก็ขึ้นเครื่องบินไปลงที่สกลนคร ใช่
เพราะว่ายังไงก็ต้องไปลงตรงนั้นก่อนเพียงแต่ว่าคุณจะเข้าได้หรือเปล่า
เขามุกดาหารเขามีเรื่องของพื้นที่เสี่ยงห้าจังหวัดสีแดงเนี่ยอย่างมาสมุทรสาครแบบทนายตั้มเนี่ย
เป็นยังไงต่อเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะแต่ว่าดูบรรยากาศที่บ้านลุงพลตอนเช้าวันนี้ก่อน
ลุงพลนายชัยพลวิพาลุงเขยน้องชมพู่นี่ฮะ
เพราะว่าได้ขอให้ทนายตั้มมาช่วยทำคดีน้องชมพู่ให้หน่อย

ถ้าตัวเขาเองจะถูกแจ้งข้อหาอะไรประมาณอย่างนี้

เช้ามาก็มากวาดลานบ้งลานบ้านเตรียมต้อนรับทนายตั้ม

โอ้โห คนที่ดูภาพนี้ก็บอกว่าโอ้โหทำไมลุงพลอารมณ์ดีจังอะ นี่เดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยฟังลุงพูดดูลุงเต้นก่อน

ไปไปเต้นได้นะน่าจะอยู่ไม่เกินสี่ทุ่ม
ฮะ
บิดแล้วเหตุใด แค่เลือกใจเจ้าของ หัวตัวตีเขาไปเป็นมะเร็งยิงกองสารน้องกองแกงมาลงมาเป็นมะเร็งจิกกองสารน้องกองแกงมาลงมาแรงมา
งงแงงงแงงในชีวิตเธอ
ขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสารโลกกองแกง
มาดองมาแดงมามาดองฟองแฟงงองแงงงองแงง
ผีบ้าเว้าหลายกับพ่อเธอ
ตั้งเป็นร้อยจนแม่ก็เพิ่งสิเคยเจอ

อาย
อ่า คุณเขมสอน ก็เพลงมันส

เพลงแล้วไม่ใช่แค่เพลงเดียวนะวันนี้
เขาเต้นกันสามสี่เพลงนะฮะ
อย่างที่เมื่อสักครู่นี้ก็มาลองกองแกง
ที่เหลืออีกหลายเพลง ลุงพลร้องได้เลยนะมาร้องกองแกงอะไรแบบดิฉันร้องไม่ได้ยากยาก แกคงร้องของแกได้แล้ว

รอพบเนี่ยคือเดี๋ยวจะไปหาที่สนามบินที่สกลนคร
ต้องลงเครื่องที่นั่นไม่ได้เตรียมเอกสารหลักฐานทางคดีน้องชมพู่อะไรไว้
ก็จะเป็นการเล่าให้ฟังมากกว่าทนายตั้มอยากรู้ข้อมูลอะไรจะเล่าให้ฟัง
นี่คือตินะฮะคุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุข
หลังจากที่ผ่านพ้นเรื่องราวในวันนั้นมานะครับทุกผู้ชมครับวันนี้ก็ไปสัมภาษณ์ลุงพลตามปกตินะฮะ
ลุงพลบอกว่าถ้าทนายตั้มอยากรู้เรื่องอะไรก็จะเล่าให้ฟังนะ
ส่วนที่ทนายตั้มตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะน้องชมพู่เป็นไปได้ไหมจะพลัดหลง
เดินขึ้นไปเสียชีวิตที่ภูเหล็กไฟเองลุงพลบอกว่าอยากให้ทนายตั้มกับทีมงานเนี่ย
ลองเดินขึ้นสำรวจภูเหล็กไฟก่อนเดินไปให้ถึงจุดที่เจอศพน้องชมพู่
แล้วค่อยมาพิจารณาว่ากันเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง ส่วนเรื่องคดีความที่ตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาอยู่หลายคดีนะฮะ
ลุงพลบอกว่าไม่ได้เครียดไม่ได้กังวลอะไรก็ให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย
ที่เต้นเมื่อเช้าก็แค่รู้สึกผ่อนคลายตั้งใจจะมาทำความสะอาดบ้านรอรับทนายตั้ม
บรรยากาศก็เลยคิดสนุกสนานขึ้นมาก็เลยเต้นกันก็เท่านั้นเอง
ใช่ค่ะเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
คือขึ้นเครื่องจากท่ากัศยานดอนเมืองเวลาบ่ายโมงสิบนาทีนะคะ
ไปถึงสนามบินสกลนครค่ะนี่ค่ะ
มีในแพทย์ร่วมเดินทางไปด้วยนะคะ
เก้า กรอกข้อมูลสักถามข้อมูล

แล้วเดี๋ยวดูจังหวะที่เจอกับลุงพลและป้าแตน

เจอลุงพลกับป้าแตนค่ะก็ทักทายกันนะคะ

คือจริงแล้วเนี่ย

เพื่อที่จะขึ้นไปภูเหล็กไฟจุดที่พบศพน้องชมพู่
เพราะว่าทนายตั้มบอกว่าอยากจะลงพื้นที่ด้วยตัวเอง

แต่ด้วยความที่สาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารไม่อนุญาต

ก็เลยขอคุยกับลุงพลที่สกลนครนี่แหละ

ก็เดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวกันด้วยเมื่อช่วงเย็น
แถลงข่าวกันไปตอนห้าโมงเย็นที่โรงแรมโชคดีเพลสที่สกลนคร
ก็ยืนยันว่าตอบทุกคำถามนะคะ
นี่ค่ะนักข่าวก็ถามเยอะว่าจะเข้ามุกดาหารไหมพรุ่งนี้
ถ้าจะเข้าต้องทำยังไงบ้างเดี๋ยวไปลองฟังบรรย
ดูค่ะ วันนี้นะครับความตั้งใจเลยเนี่ยนะครับคือแผนผมตั้งแต่ต้นนะครับก็คือจะ พบกับลุงพลแล้วก็คุยกับครอบครัวลุงพลก่อนนะครับพรุ่งนี้เนี่ยเราจะกะจะไปขึ้นไปสถานที่เกิดเหตุนะครับวันต่อมาเนี่ยผมก็จะมาคุยกับพยานนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยแผน
คงจะต้องเปลี่ยนแล้วแหละนะครับส่วนจะไปแนวไหนอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมขอคุยกับลุงพลแล้วเดี๋ยวเย็นนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเจอกันแล้วผมจะมีคำตอบให้กับทุกคำถามที่จะถามในเย็นนี้